ต่อที่ทางภาคอีสานเขาบอกว่าช่วงนี้
ชาวบ้านเขาสร้างรายได้จากการออกไปจับกบกบที่มันจำสินนะครับ
อวบใหญ่จริง น้องอุตส่าห์อยู่ในดิน
ใช่กำลังอยู่ในช่วงแบบว่าจำสินภาวนา แต่สุดท้าย
คิดว่าผลบุญจะส่งให้เรารอดปลอดภัย ไม่รอดเอา
โดนจ้าโดนจับมากิน ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก
หัวใจนะ เขาบอกว่านี่คือวิถีของชาวบ้าน เต็มมือเลยอะ
ในเขตพื้นที่อำเภอห้วยทัพทันจังหวัดศรีสะเกดฮะ
ชาวบ้านเขาออกมาหากบกันแบบนี้หลักเอาไปรับประทานครับ
แล้วถ้าหาได้เยอะก็จะเอาไปขายด้วยสร้างรายได้
เขาบอกว่ากบที่เป็นกบธรรมชาติ
และยิ่งถ้าเป็นช่วงจำสินของมันแล้วก็
ขายได้ราคาดี รสชาติมันจะอีกแบบ ตัวอวบอ้วน

ซึ่งผมก็เล่าไปงั้นผมไม่เคยกิน

อยากรู้ว่ากบจำสินมันต่างกบเลี้ยง คือผมเคยทาน
แต่ว่าเป็นกบที่แบบเป็นกบเลี้ยง
ซึ่งมันก็ใหญ่เหมือนกันแหละ กบเลี้ยงมันใหญ่นะ
มันใหญ่ตัวมันโอ้โหเท่ากำปั้นอย่างนี้
คือน่องมันเหมือนปีกบนไก่อะ ถูก
แต่ผมไม่แน่ใจว่ารสชาติของเจ้ากบที่เป็นกบจำสินเนี่ย
เวลาเอาไปทำอาหารรสชาติมันจะเป็นแบบไหน
อาจจะเหมือนแบบเหมือนไก่บ้านกับไก่เลี้ยง
ผมเชื่อว่าเนื้อมันน่าจะแบบ แน่น
แน่นกว่า น่าจะอย่างนั้น ธรรมชาติ เพราะมันใช้แรงอะ
คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าวิธีการนะในการไปดูกบว่า
เอ๊ะช่องไหนรูไหนบริเวณไหนที่มีกบจำสิน
เขาบอกให้ไปดูตรงที่ดินดินมันจะมีความโป่ง

มันจะไม่เหมือนราบทั่วไปมันจะนูนขึ้นมานิดอย่างนี้
แล้วที่สำคัญให้ไปสังเกตว่ามันจะมีรู

มันต้องหายใจแล้วถ้าบางตัวมันเหมือนจะติดแอร์เลยนะ
เป็น air condition จะได้สบาย ยังไง
ติดแอร์ยังไงเป็นเหมือนเครื่องฟอกอากาศ
อยดูไอ้คอยร้อนที่อยู่ด้านนอก
คุณแต่ถ้าเกิดว่าคนเราไม่รู้ว่ารูอะไรแย่ไปรูงูนะคะ

ก็ต้องดูว่ารูเล็กรูใหญ่รูแบบไหนแห่เข้าไปได้
ท้ายก็จับเจ้ากบตัวนี้ขึ้นมาได้ก็เป็นวิถีของทางชาวบ้านเขา
เป็นวิถีธรรมชาตินะฮะให้ดูกันแบบนี้กับภาพที่หาดูได้ยากจริง